ดนตรีที่ใช้ในการแสดงหนังใหญ่จะเลือกใช้ปี่พาดเครื่องห้าซึ่งประกอบไปด้วยเครื่องดนตรีไทยห้าชนิด
นั่นคือ ปีใน ระนาดเอก ระนาดทุ้ม ของวงใหญ่ ตะโพน กลองทัด
ซึ่งวงปี่พาดเครื่องห้านี้จะตั้งด้านข้างของหน้าจอหนังและเริ่มต้นการแสดงด้วยการบันเลงโหมโรง
มีการบันเลงประกอบพิธีไหว้ครู บันเลงประกอบกิริยาอาการของตัวละคร
รวมถึงการบันเลงในการดำเนินเรื่องราวต่างๆเพื่อความสนุกสนาน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน